คลิปสาวโรงงานเปิดศึกบุกร้านส้มตำดวล skill การด่า

หน้าดูดีมากเลยเออหน้ากลัวดีมากไหนโอ้หน้าดียังไง ดียังไงสัน ตกไหน เอาละ ที่ไหนอะที่

มันไหมล่ะ เออนี่นี่นี่นี่นี่ ไม่มัน

ตอนนี้กำลังเป็นคลิปถูกแชร์กันสนองโลกออนไลน์เลย

ส้มตำอยู่ไม่พอใจที่สาวในกลุ่มส่งภาพสวัสดีวันจันทร์ไปให้แฟนนุ่ม
ก่อนจะเกิดการดวนสกิลการด่าคว่างปลาอาหารใส่กันบนโต๊ะนี่
สิ่งที่สร้างความฮือฮาไม่พ้นการด่ากันที่แทบจะไม่เว้นวรรคทั้งสองฝ่าย
วลีเด็ดก็คือส่งมาจังสวัสดีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสเป็นปฏิทินแล้วมึงอะ
ส่วนฝั่งคู่กรณีและเพื่อนชายหัวใจหญิงก็โต้กลับว่า
ใครจะไปเอาผัวเองผัวเองหน้าเหมือนณเดชน์มากหรือไงมึง เออ

พร้อมท้าทายว่าเดี๋ยวกูฟาดด้วยไก่ย่างเลย
ก่อนท้ายคลิปจะมีการปะทะกันบอกหน้ามึงเป็นเห็บหมาหรือไง

นี่หลังจากนั้นนะฮะก็เครื่องปลาผักหักมะเขือยาวปลาใส่หญิง
ก็คือเรียกว่าเป็นประเด็นกันขึ้นมา
ทั้งนี้นะครับหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ไปมีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อย

ตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นการจัดฉากตัดฉากขึ้นมาหรือเปล่า

ส่งมาจังสวัสดีจันทร์อังคารพุธพฤหัสมึงเป็นปฏิทินหรือไงฮะ